ก็จะเห็นคนมีน้ำใจมากมายหลายคนเลย

ก็มีการสมทบทุนในการบริจาค
ในส่วนของคนบันเทิงเองค่ะก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการเก้า
จิต คุณสงกรานต์ขอมีส่วนร่วมในโครงการนี้แล้วค่ะ ล่าสุดคุณสมจิตจงจอหอนะคะนักแสดงแล้วก็ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของเราค่ะมวยสากลสมัครเล่นปี สองพันแปด พร้อมด้วยนักมวยทีมชาตินะคะทั้งหญิงแล้วก็ชาย
รวมถึงสงกรานเตชะนรงค์ค่ะป้าป๋าสุดหล่อของน้องปีใหม่นั่นเองนะคะ

วิ่งรับบริจาคเงินภายในตัวเมืองปากช่อง
รวมระยะทางนะเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
เพื่อนำเงินที่ได้นะคะไปร่วมสมทบทุน
แล้วก็บริจาคสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับโรงพยาบาลปากช่องนานาจังหวัดนครราชสีมาด้วยค่ะ
โดยเบื้องต้นนะคะก็มีกลุ่มเพื่อนของคุณสมจิตที่ทราบข่าว
แล้วก็ผู้ประกอบกิจการต่างในอำเภอปากช่องค่ะ
ร่วมสมทบทุนบริจาคมาด้วยนะคะ
คุณจำนวนเงินเนี่ยกว่า สี่แสนบาทเลยนะคะคุณนะ
นอกจากนั้นค่ะท่านท่านเจ้าคุณอลงกฎนะคะ
แห่งวัดพระบาทน้ำพูจังหวัดลบบุรีค่ะ

เพื่อนำมาจำหน่ายแล้วก็เงินที่ได้ทั้งหมดนะคะเข้าร่วมโครงการ
ซึ่งคาดว่าในการวิ่งการกุศลภายในตัวเมืองปากช่องในครั้งนี้นะ

รวมเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลยคุณผู้ชม
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่เราจะเห็นน้ำใจของคนทั่วประเทศเลยนะ คะ ค่ะ